คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวรับรองสนุกสนานอย่างแน่นอน

เขาจัดขึ้นนะโอ้โหที่จังหวัดสุราธานี
งานนี้ชาวบ้านเขาทุ่มสุดตัว
ทุ่มสุดตัวไหมล่ะ ทุ่มลงไปทั้งตัวเลยจริง
วิ่งกระสอบนี่เป็นแบบกีฬายอดฮิตเดี๋ยวคนนี้ค่ะ
อันนี้จ๊อกกิ้งกระสอบ เหมือนออกกำลังกาย

อันนี้คือไม่สนใจว่าจะแพ้หรือชนะขอแค่ให้ลงแข่งพอแล้ว
สาวก็มี นี่นี่เอาวิ่งกันวิ่งวิ่ง
วิ่งโอ้โห ไม่ธรรมดา ถึงเส้นชัยแล้ว
นี่คือการแข่งขันวิ่งกระสอบภายในงานการแข่งขันกีฬากรีธาเยาวชนและประชาชนต้านยาเสพติด
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาจัดขึ้น
เพื่อทำการสนับสนุนเยาวชนประชาชนในหมู่บ้านให้หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับ
ฉันขอบคุณพี่เสื้อเขียวมาก
ก็เพื่อสุขภาพ วิ่งเพื่อสุขภาพก็มาวิ่งกระสอบเหยาะๆเพื่อสุขภาพ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ในงานนี้นะครับชาวบ้านในตำบลกว่าสิบหกหมู่บ้านเขาก็มาร่วมแข่งขันกัน
ก็แบ่งเป็นสีล่ะคุณผู้ชมครับก็มีหลายสีก็ว่ากันไปแข่งขันก็ได้รับรางวัลกันไปด้วย
แล้ววิ่งกระสอบยังไม่ใช่แค่กีฬาชนิดเดียวนะอย่างอื่นเขาก็มีแข่งกันด้วย
ชักเกยอร์ อยากดูไหม งั้นจัดให้เลย โอ้ย อยากดูชักเกยอร์

ยังกับชักเกยอร์ชิงแชมป์โลก แต่ความมันมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ
จริงๆคุณ ไม่ปล่อยมือยันวินาทีสุดท้าย นี่สุดตัวเปล่า เอาดูคุณพี่คนนี้เสื้อน้ำเงินเนี่ยอ้าวเฮ้ยพี่เฮ้ยโอ้โหหน้าแดงหน้าแดงแล้วยังไง ได้ไหม พี่คะ แล้ว
ก็ลงไปนอนกับพื้นแบบนี้ โอ้โหทุ่มสุด
สุดแรงโกรธ คุณเสื้อส้มเสื้อแดงคนนี้ โดนลากไปกับพื้นแล้วสุดท้าย
มแล้วจ้ะ ถ้าไม่ยอมเนี่ยก็จะไหลไปเรื่อยเลยนะคะ มันเป็นความสนุกจริงๆพี่ๆเขาก็สู้กันอย่างเต็มที่เลยครับ
ดูจากหน้าคุณพี่เขาเต็มที่ขนาดไหน
จริงเห็นแล้วลุ้นไปด้วยอะ
ในเมื่อเต็มที่แบบนี้ผู้ชนะนะครับต้องได้รางวัล

ไม่ใช่นี่มอบรางวัลให้ก็คือเป็นรางวัลที่ไม่เหมือนที่อื่นเขา
อาจจะมีถ้วยละวงถ้วยรางวัลแต่นี่ข้าว สาร
ไม่ใช่ข้าวสาร ข้าวสวย ให้ดู
สวยไหมล่ะก็นี่ไงคนถือมาสวยไหมล่ะ
เป็นข้าวสวยของจริงไม่ต้องหุงก็สวย
เอาข้าวสวยมาปลาหน้าคนอันนั้นต้องเอาข้าวสารนะ
ค่ะเสกด้วยไหมคะ เสกด้วย
คุณผู้ชมครับส่วนนอกเหนือจากนี้นะก็มีการแข่งขันอย่างอื่นด้วย

ที่อื่นเขาอาจจะเรียกว่ากินวิบาก
แต่ผมขอเรียกว่ากินลำบาก

เอ้ากินลำบากคุณเห็นแต่ละอย่าง
เขามีอะไรเครื่องดื่มแล้วก็มีอะไรอีก
บางที่เขาจะเป็นขนมโกมันเหนียวติด
นมโคเป็นแป้งติดคอติดคอบางที่ก็เป็นกล้วย
แล้วแต่ว่าเขาจะแบบว่าทานอะไรดี
อันนี้ก็คือเป็นการกินวิบาก
ผมอยากให้ดูนะครับเผื่อใครดูไม่ทันกับของรางวัลนะครับ
อย่างที่ผมบอกคือข้าวสวยบางคนเถียงผม
คุณชนะสวยตรงไหนยังไม่ได้หุงเลย

เข้า สิง โอ้ สาว
เจ้าเมืองสุราชนั้นงามนั้นงาม
สาวสุราชนั้นงามจริง

เป็นเหมือนสาวบางโพ แต่เป็นสาวสุราชโอ้งามจริงนะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมากันเยอะมากเลย
อยากจะถามว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนพิธีกรชายในตลอดข่าวนะคะ
ที่น่าเอามาขบคิดเหมือนกัน เป็นคำถามยอดฮิตมากที่ดิฉันนับนับดูแล้ววันนี้จากร้อยกว่าข้อความ

คุณพูดถึงใครคะ หมายถึงผมนี่แหละ

เมียผมซ่อนตังค์ไว้ตรงไหนครับ

ฉันขอตอบแทนภรรยาคุณได้ไหมค่ะ

คือผู้ชายเนี่ย

แต่ถ้าเมียซ่อนตังค์เนี่ยส่วนใหญ่สามีจับไม่ค่อยได้

เมียหรือแมงสาบ เดินเข้าหาความร้อน

คุณภรรยาเนี่ยสุดยอดแล้วผมบอกเลย
เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าหืออือ ค่ะ

ยังส่งกันมาได้นะเรื่องของคำถามอยากจะถามอะไรพวกเรานะครับ
ช่องทางไลน์แล้วก็เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวด้วยช่วง